มาดูเรื่องของควันหลงการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์โรฮิงญาหรือว่าโรฮิงญานะครับที่หลายคนเรียกแบบนั้น
เมื่อวานี้ท่านนายกควันออกหูเลยนะครับมีนักข่าวไปถาม ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ค่ะ
ต่อการที่นะฮะ อดีตคนที่ทำเรื่องนะครับแก้ปัญหาโรฮิงญาเนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีคนตัวใหญ่อยู่เบื้องหลัง นะ
โอ้โหนายกไม่พอใจบอกถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ที่ไปลี้ภัยอยู่ออสเตรเลียเนี่ยนะ
ท่านกลับมาสิ กลับมาร้องทุกข์ตามช่องทางในประเทศไทยสิ ท่านก็หมายถึงพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยนะ
นี่แหละครับจากการอภิปรายทั่วไปเนี่ยที่นายรังสิมันโรมสสพรรคก้าวไกลนะครับ
เอาเรื่องขบวนการค้ามนุษย์โรฮินจาเนี่ยมาอภิปรายระบุว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศมาแล้วหลายปี
หากไม่มีการจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างถูกต้องนะคนไทยจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกับต่างชาติ
เขามองว่าประเทศไทยเป็นดินแดนอันตรายนี่คือเนื้อหาที่รังสิมันโรมเขาอภิปรายเอาไว้
เอาผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านย้ำเลยเมื่อวานนี้นะฮะบอกว่าการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ย
รัฐบาลเนี่ยทำมาโดยตลอดไอ้ส่วนกรณีที่พลตำรวจตรีปวีณพงศ์สิรินอดีต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดหัวหน้าทีมสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮินจา
นะครับที่ออกมาเปิดเผยบอกว่า ขออภัยฮะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการทำคดีนี้
จนเป็นเหตุให้ต้องลี้ภัยไปอยู่ออสเตรเลียท่านนายกตอบแบบท่านไม่พอใจอะนะท่านโกรธอะ
ท่านบอกว่าผมไม่ได้ให้เขาออกไปนี่ก็เขาออกไปเองทุกอย่างมันมีกระบวนการตามขั้นตอน
หากไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ร้องทุกข์มาสิตามช่องทางต่าง
มันมีตามกฎหมาย และไอ้ที่อย่ามาพูดไอ้บอกตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลัง ค่ะ
ขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮินจาเนี่ยนายกบอกว่าไอ้พูดแบบนี้ใครก็พูดได้ครับ

ก็เวลาไปก็ไปเองสมัครใจไปเองเวลากลับมาบอกไม่ปลอดภัย บาง
คนก็ไปแล้วก็มีกฎหมายคาอยู่แต่อยากจะกลับ มองตรงนี้สิ

ไม่เคยเสนอข่าวที่มันเป็นประโยชน์

ก็ไม่เปิดชื่อใครก็พูดได้
เขาอ้าวก็สังคมก็ต้องคิดให้มันมีหลักมีเกณฑ์

ก็หลายสถานการณ์รุมเล้านะตอนนี้นะ
เรื่องโควิดสิบเก้าเรื่องของข้าวของแพง

เมื่อวานฟังพี่แยมถาปนีไลฟ์สัมภาษณ์
พลตำรวจตรีปวีนอยู่จู่พอถึงไฮไลท์สำคัญ

เน็ตมันคงล่มนะ อ๋อเหรอค่ะเน็ตไม่ดีฝนตกด้วย นะคะ ครับ